ด้านผู้อำนวยการศูนย์บริจาคโลหิตสภากราชาติไทย

ในโรงพยาบาลของสังกัดสภากาชาติไทยนะครับ
จะได้รับสิทธิ์การลดค่ารักษาพยาบาลร้อยละ

นาวาอากาศโทยิงแพทย์หญิงอุบลวันจรูนเรืองฤทธิ์
ภูมิในการศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงกรณีผู้บริจาคโลหิตเจ็ดครั้งขึ้นไป
หากเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในสังกัดสภากาชาติไทย
ได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรและโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
รักษาตัวในห้องผู้ป่วยสามัญหรือผู้ป่วยรวมนั้น
ให้ใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลเดิมของตัวเองได้ครับ
แต่กรณีที่อยู่ห้องพิเศษผ่าตัดหรือว่าคลอดบุตรสามารถลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้ร้อยละห้าสิบนะครับ
และหากเป็นผู้บริจาคโลหิตเกิน ยี่สิบสี่ ครั้งขึ้นไป
และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสังกัดสภากาชาติไทย
จะได้รับการยกเว้น
ค่ารักษาพยาบาลกรณีเป็นผู้ป่วยในในห้องสามัญ
หรือว่านอนในห้องปกติทั่วไปครับ
แต่หากอยู่ในห้องพิเศษหรือว่าห้องผ่าตัดคลอดบุตร
จะเสียเพียงร้อยละห้าสิบของอัตราที่กำหนดไว้นะครับ
สำหรับการเข้ารับการบริการในโรงพยาบาลสังกัด
ว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล
ฉบับที่ หก พุทธศักราช
ระบุในหัวข้อที่ แปด ประเภทคอ
หน่วยบริการช่วยเหลือเฉพาะค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษ
โดยให้เรียกเก็บตามอัตราที่กำหนดไว้
แต่ว่าต้องไม่เกินสิทธิ์อันพึงเบิกได้จากหน่วยงานต้นสังกัดก่อน
ส่วนที่เป็นส่วนเกินก็สิทธิ์ที่ให้ไม่ได้เก็บเพียงร้อยละห้าสิบนะครับ
สิทธิ์นี้ก็ใช้ได้เฉพาะผู้บริจาคโลหิตที่ไม่มีสิทธิ์การรักษาพยาบาลอื่น
และเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในในห้องสามัญเท่านั้นครับ